เช็คแล้วปีนี้ฉันรอดไม่ชง
สำหรับปีชงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือปีรากาปีไก่นั่นเองนะคะ
ก็คือถ้าใครทราบก็ไปแก้ชงตามความเชื่อได้

นั่นแปลว่าเธอจะปังมากกว่าเดิมค่ะ
โดยสาวเข้าทิพย์นะคะยังบอกกับพี่อ้อมอกอ้อมใจ

บอกว่าถ้าปีไหนที่รู้ว่าตัวเองเป็นปีชง
หรือว่าชงร่วมเนี่ยค่ะหรือชงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ค่ะ
จะรีบเดินทางไปไหว้พระขอพรแก้ชงทันทีค่ะ
ยอมรับว่าเป็นคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่ว่าพอเป็นปีนี้ตัวเองไม่ชง
ลอยตัวแล้วสบายใจแล้วคุณผู้ชม

เพื่อนซีเนี่ยเป็นสายบุญชอบชวนไปทำบุญเสริมความปังอยู่บ่อยนะคะ
ซึ่งคนนั้นนะคะเพื่อนซีที่ว่าคือใครรู้ไหมคะ

รำเต้ยรำฟ้อนข้างเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งปีนี้เป็นปีชงของเต๋าค่ะ

ข้าวทิพย์ไม่ต้องหนีไปมาอยู่ด้วยกันมันจะปังมากนะคะ

คนนั้นอย่าบอกว่ามูมากมูสุด
เราก็เลยแบบพลอยได้มูไปกับเขาด้วย
แล้วก็ได้แบบไปตะเวนทำบุญด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเขามูลแล้วเขาปังเนอะ
ถ้าเขาปังแบบนั้นก็คือเราก็ควรตามรอยเขา
ก็เป็นคนแบบเชื่อเรื่องแบบ ดวง อยู่อยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เลยแบบได้มีโอกาสได้ไปตะเวนทำบุญตามที่ต่าง
ถ้าเกิดว่ามีหมอดู แบบเห็นในข่าวว่าเป็นปีชงของเราก็จะรีบไปทำบุญเลย
สรุปไม่ชงนะคะ ปีชงปีปีรากานะคะ
เย็นสบายงานไม่เยอะรวยเร็วซื้อลอตเตอรี่ถูกตลอด
จังเลยแต่จริงคุณผู้ชมในเรื่องของปีชงปีชงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าฟังแล้วจะมานั่งเครียดกันนะ
เออนะคะก็ทำมาหากินกันไปแล้วก็ไหว้พระทำบุญให้สบายใจกันด้วย